ดูข่าวใหญ่ของประเทศไทยณตอนนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีพิษลวงโลกเอาสั้นแบบนี้
แต่เชื่อว่าสั้นแบบนี้คุณผู้ชมเข้าใจ ประเด็นทั้งหมดแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเมื่อคืนพีชนอนคุกเป็นคืนแรก
ที่โรงพักโคกขามนะคะปรากฏว่านอนไม่หลับค่ะ

เขาบอกอาการกระดูกกระดิกไม่ได้เขากลัวด้วยนะ
เพราะบอกว่าคืนนั้นนอนคนเดียวเมื่อคืนนอนอยู่ในห้องขังคนเดียว
คือจะบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมีแต่เสียกับเสียนะ
หนึ่งแฟนก็กำลังจะเสียเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แฟนบอกว่าให้เลิกคบพีชใช่ไหม

สองเสียรายได้ตอนนี้ขายลอตเตอรี่ก็ไม่ได้
สาม บ้านที่พีชไปสร้างไว้ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
ตอนนี้นายทุนที่ไปกู้เขามาเนี่ยคุณผู้ชม
กำลังจะทุบบ้านทิ้งแล้วก็ยึดที่ดินนะคะ
เงินที่เอาบ้านไปจำนำเอามาลงทุนเกี่ยวกับลอตเตอรี่

เงินที่เอาบ้านไปจำนองเนี่ยคุณผู้ชมก็หายไป
ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ขายมีแต่เสียก็เสีย ค่ะ

นายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าพีชนะคะ
ตอนนี้ก็ยังคงถูกคุมขังอยู่ที่ โรงพักโคกขาม

แล้วก็พนักงานสอบสวนก็บอกว่า
อาจจะเลื่อนการฝากขังออกไปเป็นวันพรุ่งนี้
เนื่องจากสำนวนคดียังไม่แล้วเสร็จ
แล้วก็ในวันนี้อาจจะมีผู้เสียหาย

ใช้อำนาจในการคุมขังให้ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง
หลังจากนั้นก็จะนำตัวนายพีช
ไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกพลัดวิเศษสิงห์รอง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร

กับพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าของสำนวนนั่นเอง
ส่วนการนอนห้องขังคืนแรกของพีช

ก่อนเข้าห้องขังก็มีสีหน้าค่อนข้างเครียดนะคะ
แล้วพอช่วงที่มีการนอนไปแล้วเนี่ย

เพราะหนึ่งเกี่ยวข้องกับอาการเครียด
ทีนี้เขาบอกข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าเมื่อคืนลักษณะคล้ายถูกผีอำเลย

แล้วเขาก็นอนอยู่ในนั้นคนเดียวด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามหลังจากที่นอนไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ผ่านขั้นตอนการสอบสวนไปส่วนหนึ่งแล้ว
เขาบอกว่ามันดีขึ้นนะอาการน่ะ
คือโล่งใจมากขึ้นที่ได้พูดความจริง
แม้ว่าบางอย่างจะรับบางอย่างไม่รับเนี่ยนะคะ
แต่เขาก็บอกได้บอกความจริงกับตำรวจ
ได้สอบปากคำให้กับตำรวจไปแล้ว
ก็บอกว่ามันก็ดีขึ้นมันก็โล่งใจขึ้น
เขาบอกว่าเขายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
มันเป็นเวรกรรมมันเป็นสิ่งที่เขาทำ

แต่ว่าเมื่อวานเขาบอกคุณแม่เขาเลยนะ

ไม่อยากให้แม่มาเห็นสภาพตัวเองในแบบนี้เนี่ย

หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวพีชมาแถลงกับสื่อมวลชน

เขาบอกว่าภาพที่เขาไม่อยากให้เห็นมากที่สุด
คือเห็นลูกของตัวเองก่อนหน้านี้
เคยให้สัมภาษณ์ว่าภูมิใจในตัวลูก
และตอนนี้ลูกที่ภูมิใจนั่งอยู่หลังกรง

และแม่ก็อายุมากแล้วมีโรคประจำตัวด้วย

เฮียทองแดงเนี่ยคือเจ้าของปั๊ม
เจ้าของปั๊มที่ให้พีชไปเช่าแผงขายลอตเตอรี่
บอกว่าฝากขอโทษเฮียทองแดง

ก็จะไปขอโทษด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้ที่ผ่านมาค่ะ
ทนายความส่วนตัวของพีชก็คือ

ก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน

เอาโทรศัพท์มือถือของพีชมามอบให้

แล้วก็นักข่าวไปสอบถาม

เพราะว่าเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดี
ส่วนการเตรียมหลักทรัพย์ในการขอประกันตัวนั้น

แต่ว่าขั้นตอนการประกันตัวก็ต้องยื่นประกัน

หลังตำรวจคุมตัวไปฝากค้างต่อสารค่ะ
ซึ่งการสอบปากคำพีชล่าสุด
พีชยังคงให้การภาคเศษในสองข้อหา
ตำรวจแจ้งความพีชไปทั้งหมดสี่ข้อหา

ขายสลากกินแบ่งเกินราคา

คือแบ่งรับแบ่งสู้ก็คือไม่ยอมรับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ข้อหาแรกก็คือปลอมแปลงเอกสารราชการ

นำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จ

แต่ไม่ได้เป็นคนไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย

เป็นไปตามที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้นะ

ของพีทกันหน่อยค่ะ เขายืนยันตามให้การที่แถลงไว้กับนักข่าวเมื่อวานนะครับแล้วก
คล้องกับผู้การมานะที่ให้ไว้ ก็มาดูว่าวันนี้ขอตรวจยึดโทรศัพท์ที่เมื่อวานโทรศัพท์เขาฝากกลับบ้าน เอาโทรศัพท์มามอบให้ คุณผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อนะคะ

ที่มันเกิดขึ้นกับสังคมไทยบ้างนะคะ
แต่เอาล่ะที่แน่ตอนนี้อย่างที่บอกไป
สิ่งที่มันเกิดขึ้นพีชกุเรื่องขึ้นมา
แล้วพีชปล่อยให้มันไปตามน้ำไหลไปตามน้ำเลยตามเลยเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวพีชเองต่อแม่พีชต่อแฟนพีชต่อ

ต่อประชาชนคนไทยที่หลงไปชื่นชม
ศรัทธาในตัวพีชว่าพีชซื่อสัตว์
สุดท้ายเขาก็ต้องมาเสียความรู้สึกนะ
และพีชเองก็รับกรรมอยู่ตอนนี้